หยิบมือถือขึ้นมาได้เลยนะครับ
หยิบมือถือขึ้นไปถ่ายได้เลยนะครับถ่ายกันเยอะๆนะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ผมรัก รองจากแม่ผมละ
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับ แล้วก็ผมก็ พูดคำว่าอะไรไม่ได้
นอกจากคำว่ารักมากนะครับ แล้วก็คิดถึงสุดหัวใจเลยครับ
ก็ฝากถ่ายไว้นะครับ อยากให้กลับมานะครับ ไม่ได้เจอหลายวัน

อ๋อไม่ใช่ครับ คุณพูดถึงคุณตุ๊กกี้หรืออะไร ผมพูดถึงแฟนผมครับ
กระแสข่าวลือว่าทั้งคู่เลิกกันแล้ว
นิกกี้เองก็ดูเหมือนว่าพยายามเดินหน้าง้อก้อยให้กลับมาเหมือนเดิม
เจ้าตัวถึงกับฝากข้อความออกสื่อว่า
ก้อยเป็นผู้หญิงที่รักมาก คิดถึงสุดหัวใจ อยากให้กลับมา
เป็นผู้หญิงที่ผมรัก รองจากแม่ผมละ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับแล้วก็ผมก็ พูดคำว่าอะไรไม่ได้นอกจากคำว่ารักมากนะครับแล้วก็คิดถึงสุดหัวใจเลยครับ ซึ่งเรื่องราวความรักของทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นกระแส

นิกกี้ก้อยพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตเสียงแตกเป็นสองฝ่าย ทั้งเชียร์ให้ไปง้อ และบอกให้เลิกกันเถอะเพราะรู้สึกสงสารฝ่ายหญิง ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ทัวร์ลงนิกกี้
อย่างหนัก โดยชาวเน็ตได้มีการขุดคุ้ยเรื่องราวพฤติกรรมเก่าๆของฝ่ายชาย และมีการโยงถึงนักแสดงสาวนุ่
สุทธิภา ที่ฝ่ายหญิงดูสนิทสนมกับหนุ่มนิกกี้ เกินเพื่อนร่วมงานจนเกิดทัวร์ลง
มีการถึงเนื้อถึงตัวตามสไตล์ของนิกกี้ จนถูกมองว่าเกินเลยไม่เกรงใจก้อย
ล่าสุดนุ่นสุทธิภาได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมชี้แจงความจริงว่า
มีแต่ความรักแบบพี่น้องที่ผลักดันกันในการทำงานเท่านั้น
support กันเสมอ ทำแทนงานเผื่อพี่ๆให้ตลอด มีแต่ความหวังดี
ส่วนเรื่องความรักแบบอื่นเป็นไปไม่ได้เลย แยกเรื่องส่วนตัวกับงานอย่างชัดเจน
เรื่องประเด็นของพี่ๆที่เกิดขึ้น นุ่นก็ได้รับรู้มา
ว่าเป็นเรื่องของการกลับบ้านไม่ตรงเวลาตามที่ได้ตกลงนัดกันไว้ ทำให้มีปัญหากัน
พร้อมกับลงท้ายว่า ขอบคุณที่เปิดใจรับฟังค่ะ
ซึ่งหลายความเห็นก็มองว่าเธอไม่สมควรที่จะออกมาพูดแบบนี้
และเรื่องปัญหาส่วนตัวระหว่างนิกกี้และก้อย
เรื่องกลับบ้านไม่ตรงเวลาก็ควรให้ทั้งสองคนเป็นคนพูดมากกว่า
นอกจากนี้หลายคนยังได้วิจารณ์ถึงการกระทำของนุ่นสุติภา
ในแต่ละคลิปที่ออกมากับนิกกี้ว่าถึงแม้จะเป็นการทำคอนเทนต์
แต่ก็ควรรู้ขอบเขตว่าอะไรควรทำ ไม่ควรทำ

หยิบมือถือขึ้นไปถ่ายได้เลยนะครับถ่ายกันเยอะๆนะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ผมรัก

อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับ
แล้วก็ผมก็พูดคำว่าอะไรไม่ได้นอกจากคำว่ารักมากนะครับ
แล้วก็คิดถึงสุดหัวใจเลยครับ
ก็ฝากถ่ายไว้นะครับ อยากให้กลับมานะครับ

คุณพูดถึงคุณตุ๊กกี้หรืออะไร ผมพูดถึงแฟนผมครับ
ฝากแท็ก TikTok ไปหาเขาด้วยนะครับ